เกิดขึ้นวันที่หนึ่งอ้างวันที่หนึ่งกันยายน
เพราะเป็นวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลมีการประกาศรางวัล
ก็มีเศรษฐีหน้าใหม่ออกมาเยอะแยะนะคะสำหรับประเทศไทย
อีกหนึ่งจุดที่มีเศรษฐีใหม่คือที่จังหวัดระยอง

คือเธอถูกไปหนึ่งใบรับไปหกล้านบาท
แต่สามีหวังดีไปเขียนชื่อของตัวเอง

ที่ด้านหลังสลากินแบ่งรัฐบาล
จนเกิดเป็นเรื่องดราม่าในครอบครัวกันขึ้น
ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะเรื่องนี้เรื่องการสลักหลัง
แต่ไม่ใช่สลักหลังมายานะสลักหลังนี่แหละ
ลอตเตอรี่แต่สรุปสุดท้ายเคลียร์กันได้แล้วนะคะ
นายภัยทูลทองแดงอายุสามสิบเก้าปี
และนางฮื่นชองอายุสามสิบแปดปี
เป็นสามีพันรยากันนะคะเป็นชาวกัมพูชา
ไปทำบุญถวายสังขทานที่วัดเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยอง

งวดวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

ฝ่ายพันรยาเจ้าของลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเปิดเผยว่า
ก่อนวันสลากินแบ่งออกห้าวัน

แผงอยู่แถวริมถนนราชบำรุงตำบลเนินพระ

ไปเห็นเลขดังกล่าวซ้อนกันอยู่บนแผงสามใบ
ก็เลยซื้อเก็บไว้หนึ่งใบ
ทีนี้พอวันที่รู้ว่าตัวเองถูกรางวัลที่๑
ดีใจค่ะรีบโทรศัพท์บอกนายภัยทูล

ทำงานอยู่โรงผลิตเครื่องบินบังคับที่จังหวัดระยอง
ทันทีที่สามีกลับมาถึงบ้าน

สลักชื่อและก็นามสกุลของตัวเอง
ลงหลังลอตเตอรี่ทันที
เห็นแบบนี้ฝ่ายพันรยาไม่พอใจสิคะ
มีปากเสียงและทะเลาะกันรุนแรง
จนถึงขั้นฝั่งของพันรยาซึ่งเป็นคนซื้อ

และมีพาสปอร์ตที่ใช้เป็นหลักฐาน
ยื่นแสดงต่อเจ้าหน้าที่ได้อยู่แล้ว
คือสามีให้เหตุผลว่าเธอเป็นชาวกัมพูชา
และสลากกินแบ่งรัฐบาลมันเป็นของประเทศไทยนะ

เธอจะเอาไปยื่นรับรางวัลได้อย่างไร
ก็เลยหวังดีเขียนชื่อตัวเองลงไปนะคะ
ทีนี้สองสามีพันรยา
และด้วยความไม่ไว้วางใจสามี
ทางฝั่งภรรยาเลยให้เจ้าหน้าที่ระบุ
ในเอกสารบันทึกประจำวันว่าตัวเองเป็นผู้ซื้อลอตเตอรี่ใบนี้นะ
พร้อมจะเดินทางไปขึ้นเงินรางวัลที่กองสลากกำหนดวันลงในบันทึกประจำวันด้วยนะ
บอกว่าจะไปวันที่สามกันยายนและจะนำเงินทั้งหมดเข้าบัญชีตัวเองด้วย
ซึ่งสามีก็ยอมโดยดีนะคะ ฟังเสียงภรรยาก็คือคุณฮื่นชองชาวกัมพูชาค่ะ
ก็ตอนนั้นก็ เอ๊ะทำไมเขียนได้ยังไงยังไม่บอกหนูสักคำเลยว่าต้องเขียนไหมอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นก็โมโหเหมือนกัน ว่าทำไมไม่บอกหนูก่อนว่าต้องเขียนสลากเขียนอะไรเนี่ย เขียน ชื่อของเขาอะทำไม ไม่บอกหนู เออโมโหว่า เออ เออ
หนู อืม ตอนนั้นก็เออก็ไม่โกรธแล้วเขาบอกว่าเขาลืม เหมือนว่าดีใจมากอย่างเงี้ยทำอะไรไม่ถูกเลย
ฝั่งสามีระบุว่าหลังจากที่ทราบว่าภรรยาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ
ก็ดีใจตอนนั้นดีใจมากทำอะไรไม่ถูก
ว่าสิ่งแรกที่ควรทำที่เขาบอกไว้เนี่ย
อยากจะเป็นปัญหากับเรื่องลอตเตอรี่เนี่ยนะคะ
ก็เลยเขียนชื่อของตัวเองลงในหลังลอตเตอรี่
เพราะตัวเองคิดว่าสามีภรรยาก็เหมือนคนคนเดียวกันนั่นแหละ
จากนั้นหลังจากที่มีเรื่องมีราวกันเนี่ยนะคะ
ก็พาพันรยาไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
และกำลังคิดเรื่องการจดทะเบียนสมรสด้วย
เพื่อเป็นหลักประกันความมั่นคงทางครอบครัว
ซึ่งทางสองสามีภรรยาหลังจากที่ทะเลาะกันแล้ว
แล้วก็ไปที่สถานีตำรวจแล้วนะคะ

จากรางวัลนี้นะคะจะเอาไปซื้อบ้านไว้ให้ลูกสาว

จะเอาไปทำบุญและเก็บไว้ใช้จ่าย